นายกก็ขยันทำงานไม่หยุดเลยลงพื้นที่อีกแล้วนะคะวันนี้ไป

ไปกับว่าที่รมตเกษตร

คุณธรรมนัฐแต่ก่อนอื่นตอนเช้าภารกิจเป็นประจำทุกวันของนายก

วันนี้มาเนี่ยนะคะมีคุณปลอดประสบสุรสวดีแก่นำพรรคเพื่อไทยมาด้วยนะคะ
ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการเดินหน้าวาระเร่งด่วนของรัฐบาลด้วย
โอ้นี่คนปลอดประสบนะ อดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อดีตอธิบดีกรมป่าไม้ใช่ค่ะอดีตประหลัดกระทรวงทรัพย์
ของเพื่อไทยนี่แหละ ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีนะของเพื่อไทยของเพื่อไทยก็เป็นแกนนำเพื่อไทย
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาหารือพูดคุยกันก็บอกว่า
วาระเร่งด่วนตอนนี้ของรัฐบาลหนึ่งในนั้นคือเรื่องการพักชำระหนี้เกษตรกร
มีการหารือกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารทกศถึงรายละเอียดแล้ว

คุณปลอดประสบนั่นคือเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตสีเทาสีเทาค่ะ
เป็นวาระเร่งด่วนของทางพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วที่เวลาเราไปหาเสียงมา
นะครับเรื่องของการพักหนี้นะครับตรงนี้เราก็ ต้องดูรายละเอียดว่า
จะพักเท่าไหร่พักนานเท่าไหร่อย่างไรนะครับแต่ว่าต้องมีการพักต้น และดอก
หลักการคือเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรมีเวลาไปฟื้นฟูไปทำงานทำมาหากิน
ไม่ใช่ต้องมาพวงหน้าพวงหลังเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน
ตรงนี้เขาจะได้มีขวัญและกำลังใจในการไป ไปหารายได้
เข้าใจว่าน่าจะประมาณเดือนตุลาน่าจะทำได้ครับ
ตอนนี้กำลังไปให้ท่าน ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ไปดูเรื่องของขั้นตอนในการขออนุมัติทั้งหลาย
นะครับและประสานใกล้ชิดกับทางท่านกระทรวงการคลังด้วย
ช่วงเช้าเข้าพักช่วงสายลงพื้นที่สมุทรสงครามนะคะ
พบผู้ประกอบการชาวประมงค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวนะคะลองดูสิ

เสื้อเชิดสีฟ้าแจ็คเก็ตสีดำร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะคะ
ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร

ว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะคะ
โดยตัวแทนชาวประมงก็อธิบายเรื่องราวสาธิต
แล้วก็สะท้อนปัญหาที่พบเจออยู่ว่า
ผิดขั้นตอนเล็กน้อยนี่คือถูกปรับเลย
แล้วปรับทีไม่ได้ปรับแบบหลักพันหลักหมื่น

แรงงานส่วนมากเนี่ยก็เป็นต่างด้าว
มีขั้นตอนด้านเอกสารยุ่งยากเยอะแยะไปหมดเลย
เลยอยากจะให้นายกช่วยแก้ไขให้หน่อย
ซึ่งนายกรับเรื่องไว้แล้วแล้วก็หันเลยค่ะ

ร้อยเอกธรรมนัฐเป็นหัวหน้ารับผิดชอบในเรื่องนี้นะ
ส่วนคุณปลอดประสบเองวันนี้ที่ลงพื้นที่มาด้วย
ก็จะมาช่วยเหลือตั้งคณะทำงานร่วมกับผู้ประกอบการด้วยนะคะ
นายกบอกว่าอยากให้มั่นใจและอดทนหน่อย
อะไรทำได้จะรีบทยอยทำให้ก่อน เมื่อกี้ก็มีปัญหาเรื่องแรงงานใช่ไหมครับหลายเรื่องเนี่ย ท่านปลัดประสบเองก็มี ทางออกไว้แล้วบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานเฉพาะสำหรับการประมงซึ่งปลดล็อกตรงนี้ก่อน
อะไรที่อยู่ในอำนาจของคณะรัฐมนตรี
ก็เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการมานะครับให้ทาง ท่านธรรมนัสเป็นหัวหน้า
ส่วนประเด็นเรื่องแรงงานที่ต้องใช้เอกสารยืนยันตัวตนจำนวนมาก

เดี๋ยวจะจัดทำเป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดเลยเพื่อความสะดวก
แล้วก็แง้มด้วยว่าเรื่องขึ้นค่าแรงปีใหม่นี้เห็นแน่นอน
คือการเน้นเพิ่มรายได้ ถ้าเราสามารถเพิ่มรายได้ให้กับ เอส เอ็ม อี ได้เนี่ยเขาก็สามารถจะมาเพิ่มค่าแรงให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับจ้าง
ได้นะครับ อันนี้สำคัญครับต้องพูดคุยกันครับคิดว่าต้องทำทันทีครับ แต่ว่าอาจจะ effective ก็อาจจะมาปีใหม่นะครับ เดี๋ยวขอดูทีต้องขอพูดคุยกับพรรคร่วมอีกทีเราต้องให้เกียรติคนที่จะมาทำงานตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เป็นสิ่งที่ผมทำให้พี่น้องชาวประมงมาโดยตลอดอยู่แล้ว ในเรื่องช่วงที่ผมเป็นอนุกรรมการแก้ไข
ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน มั่นใจเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวประมง เดี๋ยวทันทีที่โปรดเกล้าผมจะตั้งกรรมการร่วมทันที นับตั้งแต่วันที่นายกเศรษฐารับสนองพระบรมราชโองการ

คือการประชุมคอรมอลนัดแรกจะทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูล
ลดค่าไฟค่าน้ำมันฟรีวีซ่านักท่องเที่ยว
ที่มีไทม์ไลน์ชัดเจนเลยคือ สาม เรื่องนี้ค่ะ
หนี้เกษตรกรต้นเดือนตุลาคมนี้คือต้นเดือนหน้าเลย
ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหลังปีใหม่
และนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
เริ่มได้ไตรมาสแรกปีหกเจ็ดคือปีหน้า
ส่วนนอกเหนือจากภารกิจเมื่อวานก็แอบไปส่องการแต่งตัวของคุณเศรษฐาเหมือนเดิมนะคะ
คุณเศรษฐาต้องบอกว่าโอ๊ยไม่ได้ถือเคล็ดถืออะไรอะ
เปิดตู้เจออะไรผมก็หยิบอันนั้นนั่นแหละมาใส่
ไม่ใช่ตามสีมงคลของวันใช่ไหม

เราก็นึกว่าท่านจะใส่เน็กไทหรือว่าใส่สูตรตามสีมงคลในแต่ละวัน

บางคนบางคนคือเอาตารางเป็นเหมือนแบบหน้าจอเลยค่ะ
มีไหมเรามีตารางไหมอ่า
สีเสื้อมงคล
มันก็ต้องดูว่าอ่านี่นี่

ก็แคปกันไปได้นะคะถ้าต้องการ
ไหนดูซิวันนี้วันอะไรนะคะ

วันศุกร์วันนี้ท่านนายกใส่เน็กไทยสีอะไรอะ
ม่วงเสื้อม่วงเน็กไทยม่วง

ตำราเขาดูถึงขั้นว่าเราเกิดวันไหน
วันอะไรแล้วก็ถึงจะไปผูกกับสีแบบไหน

เรื่องนี้มิ้นไม่ถนัดเลยค่ะ ไม่รู้จริง
เพราะว่าหยิบตัวไหนได้ก็ใส่เหมือนกัน ครับ